ไปดูต่อกันที่นางร้ายขายดีกันหน่อยดีกว่าเป็นนางร้ายยุคใหม่นะรุ่นเด็กๆหน่อยมากันสามคนเลยคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าขอรวบตึงเล่นละครนานๆทีมาเจอกันสามคนแบบนี้อุ้ยดีกรีความร้ายจะสนุกสนานอะไรกันขนาดไหนนะจ๊ะนี่แหละจ้ะทั้งเบนเรวิยานานเจนิสเจนิสตาแล้วก็หญิงลินพิตานะคะเขามาเจอกันในเรื่องเดียวกันบันเทิงไทยรัฐขอรวบตึงมาเม้าท์มอยกันหน่อยดีกว่าเห็นว่าสาวเบนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอวันตบเจนิสเออจริงหรือเปล่าส่วนอีกเรื่องนึงที่
ก็คือเรื่องหัวใจของเจนนิสค่ะยืนหนึ่งเรื่อง in love ยังไม่เลิกแฟนตำรวจนะจ๊ะต่อให้บท love scene กับใครดุเดือดก็แล้วแต่ตรงข้ามกันกับสองสาวเบนหญิงที่ดูท่าความรักของเขาเนี่ยจะร่อแร่จริงหรือเปล่าไปฟังทั้งหมดทั้งมวลเลยจ้า

นี้แล้วหนูรู้ว่าเขาต้องเป็นแฟนอีกคนนึง
ของแฟนหนู หนูก็คิดว่าต้องมีซีนที่หนูต้องตบกับอีเจนนี่แน่ๆไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่ได้เจอกันเลยค่ะ ตบกันนอกจอ
เป็นไงคำตอบของคนสวยฟังแล้วมันชนะทุกคนจริงเลยสำหรับสาวเจนนิสนะคะ